เรื่องราวของการจัดงานเลี้ยงฉลองปีใหม่นะครับ
คอกีฬานั้นจะเป็นไฮไลท์ก็คือจังหวัดบุรีรำนะครับ
มีกันทุกปีเพราะว่าเขาจะถือโอกาสเลี้ยงฉลองให้กับแฟนบอลในจังหวัดบุรีรำ
รวมถึงแฟนในระแวกใกล้เคียงนะครับ
ที่อยากจะไปร่วมฉลองความสำเร็จกับบุรีรัมย์ยิ่งปีนี้ได้ ห้า แชมป์โอ้โหสุดๆไปเลยครับเช่นเดียวกันนโยบายในฤดูกาลต่อไปก็มีการเปิดตัวผู้เล่นใหม่ในงานวันนี้แ
ก็เอาทางนักเตะนะครับมาเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมครับ
บรรดานักเตะบุรีรำนั้นตอนนี้ เลิกจากการซ้อมบอลก่อนมาซ้อมเต้น
เพื่อเตรียมที่จะแสดงในงานโชว์เขาดาวน์
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกเสียงฮาจากแฟนบอลได้ทุกปีครับ
ใครที่เต้นไม่เป็นก็ถูกบังคับเต้นแน่นอนครับ
แล้วก็มีคอนเสิร์ตจากศิลปินมากมาย
โดยทีมประสาทสายฟ้าได้เตรียมนำถ้วยแชมป์ทั้ง ห้า รายการ
ในปีนี้มาโชว์แฟนแล้วก็เปิดตัวนักเตะใหม่อีกสามคน
ที่จะใช้ในไทยลีกระดูกาลหน้าก็คือ
สถาพรแดงศรีจากนครราชศรีมา
บัวแสงจากบางกอกกราสแล้วก็ดานิโลครีโน
ดาวยิงบราซิลจากอักโตเบ้ในลีกของคาซักสถาน
ทั้งหมดมาซ้อมเต้นกับเพื่อนร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยครับ

ขณะที่ ซอกราวตัวป่วนก็คืออันเดสตูนเยส
กองหลังทีมชาติเวเนซูเอล่าคนนี้ครับ
ได้ฝึกซ้อมร้องเพลงเรามีเราก็คือเพลงของสโมสรบุรีรำนะครับ
ที่จะร้องหลังจากมีการจบการแข่งขันด้วยแฟนบอลร้องให้กับนักเตะ
เจ้าตัวก็ไม่รู้นะครับว่าเนื้อเพลงในกระดาษที่ถืออยู่เนี่ยคือเพลง
ของคุณก้องล่ายอดจำปาเพลงชื่อดังหรือว่าคุณก้องห้วยไร่นะครับ
ถือกระดาษอยู่ร้องอีกเพลงหนึ่งแต่ว่าเนื้อเพลงในกระดาษอีกเพลงเราไปดูนะครับ เรามีกายเล็กคำไม่ว่าอยู่ไหน ทำไม่ได้เกี่
ภาษาบ้านๆก็คือมั่วครับ
แม่ไปกันเรื่อยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสีสันที่จะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับ
แฟนที่จังหวัดบุรีรำครับนี่คือภาพในปีก่อนก่อนนะครับ
ปีนี้น่าจะสนุกคูณสองคูณสามยิ่งกว่าเดิมเต้นกันทุกคนนะครับคุณทรงคุณซือดังมาจากไหนไม่เกี่ยวครับ
มาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยหลุดโลกแน่นอน ท่านใดอยากจะไปร่วมเขาดาวน์นะครับไม่ใช่แฟนบุรีรัมย์ก็สามารถที่จะไปได้นะครับแต่ว่า
เหวี่ยงให้หลุดโลกไปเลยเต้นให้ ขาหลุด
กันไปเลยนะครับในช่วงปีใหม่ที่จังหวัดบุรีรำครับ